อาจจะเป็นพ่อเด็กก็ได้ ใช่ไหม เออ ฮะ ได้

มันมันเจอในถังไอ้เต๋ามันเจอในถัง

โอ้ ช่วยกันมดแดงเต็มเลย

แจ้งโรงพยาบาล แล้วกว่าจะมา แล้วกว่าจะได้กิน
ไปตามไหลทางนะ

ก็เจอ ห่อผ้าไว้

ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้แจ้งให้กับ

แล้วก็คุณถวัลย์ บุญภักดี

ผมก็นั่งขัดสมาธิประคองเด็กไว้
เพื่อ ได้ แจ้งให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบช่วยเหลือตรงนี้
เพื่อชีวิตของเด็กจะได้รอด

คาดว่า แต่ผมที่พบนี่ ตีห้า
เพราะตีห้าสี่ห้านี่มันก็ใกล้จะสางแล้ว
ใกล้จะสว่างแล้ว น่าจะมาทิ้งสักช่วงประมาณเท่าไหร่
คาดการณ์ว่าคงจะมาทิ้งช่วงอาจจะเป็นก่อนชั่วโมงหรือสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้
คาดการยาก แต่ลักษณะ สายสะดือยังอยู่

มีคนไปบอกว่ามีคนเอาเด็กมาทิ้งที่ถังขยะ

นะครับก็ขี่มาดูก็มาเจอเด็กในสภาพที่ยังแข็งแรง
แต่ยังไม่ไม่ไม่ตัดสายสะดือ

เด็กผู้หญิงนะครับก็ช่วยกัน
นะครับแล้วก็โทรไปที่โรงพยาบาลนะครับ
โรงพยาบาลก็นำรถนะครับกู้ชีพมา
แล้วก็นำเด็กไปนะครับ
ก็ น่าจะต้อง ช่วยกันดูว่าแถวนี้มีใครท้องบ้าง
เพราะว่าเด็กเพิ่งจะคลอดใหม่ๆเลยนะครับ

แต่ก็บุญที่ที่ที่เขาร้องยังร้องได้
คนผ่านไปคนที่หน้าบ้านนี้ออกมา

ใครคลอดลูกแล้วเอามาทิ้งไว้ที่ถังขยะตรงนี้
ตอนนี้เด็กนั้นได้เอาไปที่โรงพยาบาลแล้ว
เป็นเด็กที่แข็งแรงหน้าตาดี นะครับ